ตรงนี้เนี่ยเราก็จะพยายามรวบรวมหลักฐาน
คือเป็นเรื่องที่เราฟังอยู่นะครับ

เราไม่ได้ระบุว่าลูกเป็นคนทำนะ
เรารู้แต่ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา
แต่มันยังไม่มีอะไรมาตอบข้อสงสัย
เราก็ต้องหาพยานหลักฐานที่มีทุกอย่าง
สิ่งที่ตำรวจหาตอนนี้มีอะไรบ้างฮะมีอ่

ก็จะมาชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบครับ โดยเฉพาะการการตายเนี่ยมันตายก่อนกี่ชั่วโมงและเลือดมันไปไหนแล้วกับกับการที่ว่าไม่ไม่มีคนได้ยินเลยเหรอ ครับ
ตรงนี้ก็เราก็พยายามจะหาพยานหลักฐานตรงนั้นอยู่นะครับในเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องให้ทางแพทย์รายงานผลการชันสูตรมา
ว่าเขาตายไปกี่ชั่วโมงนะครับในทางสืบสวนเราก็ต้องดูว่า
ผู้ตายนั้นติดต่อกับใคร จุดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
แล้วมันมีพยานหลักฐานอะไรที่พอจะเชื่อมโยงว่าเป็นเรื่องที่อ่า
ยืนยันได้ว่าผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ณตอนนั้นหรือไม่
ก็เป็นเรื่องทางการสืบสวนครับตอนนี้ผมขอเวลาว่าอ่า
เหตุเกิดยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เราจะขอให้ทีมงานสืบสวนไม่ว่าจะเป็นสืบเก้าสืบท่าข้าม
นะครับไปหาพยานหลักฐานทั้งหมดนะเราจะประชุมทีมงาน
ว่าประเด็นไหนบ้างที่เราควรจะต้องไปดำเนินการนะครับ
แล้วเราถึงจะมาสรุปรวมอีกทีว่า ประเด็นการเสียชีวิตของทั้งสองคนนั้น
เกิดจากผู้ใดเป็นผู้ทำครับ ด้วยความเคารพฮะกรณี
พยานสองคนที่เข้าไปเจอศพเป็นสองคนแรก ตรงนี้เราจะเชิญมาสอบ ครับ ครับ
ปากคำเพิ่มเติมไหมมีข้อสงสัยว่า เข้าไปเกี่ยวข้อง แน่นอนครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ
เราต้องสอบสวนพยานแวดล้อมต่างๆเพื่อเชื่อมโยงของพยานทั้งสองคน
ที่ประเด็นสังคมสงสัยเราจดไว้หมดนะครับเราก็จะพยายามทำให้
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคลี่คลายนะครับตรง นี้ครับ ย้อน กลับมาที่ว่าคน
คนตายที่เป็นลูกมีอาการป่วยตามที่มีการกล่าวอ้างระบุกันเบื้องต้น
ครับ แต่การที่คนป่วยเนี่ยจะมีการเตรียมการฆ่าแล้วหั่นศพ
เอาศพไปใส่ถุงเอาใส่ตู้เย็นตรงนี้มันเป็นคนป่วยทำไหม
ตำรวจก็สงสัยเหมือนท่านนะฮะ
ก็สงสัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องให้ทาง
คุณหมอทางโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาที่จ่ายยานะครับเราก็คงต้องไปสอบปากคำว่า
อาการป่วยของเขาถึงขั้นไหนอะไรอย่างไรตรงนี้ก็ต้อง
พิสูจน์ทราบเหมือนกันครับ ค่ะ กรณีคนป่วยอย่างเงี้ย
ทำคนเดียวได้ไหม ก็เป็นข้อสงสัยของเราอีกแล้วครับ
นะฮะแล้วขออนุญาตขอเวลาการทำงานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
เหตุเพิ่งเกิดไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสงสัยเหมือนท่าน
เราจดไว้หมดนะครับข้อสงสัยผมรู้ว่าทางสังคมต้อง
ต้องเคลือบแคลงว่าเอ๊ะ เด็กอายุยี่สิบจะ
ทำอย่างนี้กับแม่ได้อย่างไรนะครับเราไม่ได้ตัดประเด็นอย่างอื่นเลยนะครับ
เราก็ยังสงสัยตามที่เหมือนผู้ผู้สื่อข่าวสงสัย กดดันไหม
ตำรวจกดดันไหมกับ การที่มีหลายฝ่ายจ้องมองโฟกัส ไม่ครับไม่ครับ
มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าเหตุเกิดขึ้นมาปั๊บ
เราก็จะ เชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับตำรวจเราไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้วครับ
ตำรวจจะปิดคดีหรือยังกับการที่ลูกฆ่าแม่แล้วจบ ยังครับยังครับ
ยังมีเวลาที่เราจะต้องรวบรวมให้มันสิ้นกระแสความตามที่ผมบอกก่อนนะครับ
ไม่เร่งรีบอะครับไม่เร่งรีบนะฮะ ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้สรุปว่าใครเป็นคนที่ลงมือฆาตกรรม ยังครับเพราะเรายังไม่เห็นประจักษ์พยาน
ไม่มีประจักษ์พยานยืนยันแล้วก็ต้องอาศัยพยานแวดล้อมนะไม่ว่าจะเป็นพยานบุค
คนพยานเอกสารอะไรที่มันเชื่อมโยงที่มันทำให้ตอบกระแสสังคม
ตอบอาสิ่งที่เราสงสัยให้มันจบมันสิ้นถึงจะบอกได้ว่าเหตุนี้มันเกิดขึ้น
แล้วมันจบอย่างไรครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
ในกรณีที่เกิดเหตุที่บอกว่ามีการยิงกันในบ้าน ซึ่งมีพยานสองคนอยู่ข้างใน
ตอนนั้นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปถึงหลังจากที่ยิงแล้วใช่ไหมคะ
หรืออยู่อยู่หน้าบ้านแล้วมีการยิงกันในบ้านคะ
เดี๋ยวให้ผู้กำกับ อยู่อยู่หน้าบ้านครับ ครับ อยู่หน้าบ้านแล้วมีการยิงกัน ตอนที่ตำรวจอยู่หน้าบ้านถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ครับ ก็ผมผมขอเสริมท่านผู้การว่าหลัก ฐานสำคัญที่ที่เราจะ สามารถที่จะยืนยันได้คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องรอผลตรวจพิสูจน์ครับแล้วเดี๋ยวถ้าได้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันน่าจะประมวลเหตุการณ์ได้ง่ายขึ้น

ในส่วนของมีดแล้วก็ค้อนค่ะ พบว่ามีมีซุกซ่อนอยู่ในบ้าน
ตรงนี้เนี่ยมีร่องรอยของการทำความสะอาดที่ลบลายนิ้วมือไปแล้วหรือยังคะ?
ก็ไม่พบร่องรอยคราบเลือดแต่ก็เลยต้องเก็บทั้งหมดครับ
เก็บทั้งหมดพิสูจน์หลักฐานเก็บไว้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวตรวจทางวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ท่านผู้การพูดว่าจะต้องรวบรวมมาประกอบ
ล่าสุดนี้มีการเก็บพวกชิ้นเนื้อที่อยู่ในส่วนของตัวห้องน้ำบ้านหรือว่าเศษซากเนี่ยออกมาหมดหรือยัง อ่าใช่ครับ
ก็อยู่ที่ที่ชักโครกอีกจุดหนึ่งก็เก็บหมดเรียบร้อยเมื่อวานเก็บหมดเรียบร้อยครับ
ครับก็แพทย์ยืนยันว่าครบทั้งทั้งชิ้นส่วนทั้งร่างกาย
ครับ ท่านคะ ตำรวจที่อยู่หน้า อืมค่ะ
สาเหตุของการเสียชีวิตครั้งนี้ครับ อ๋อ ก็เหตุเพิ่งเกิด
เพิ่งเพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับ ทางตำรวจเอง
ที่จะทำให้พิสูจน์ทราบได้ว่าอาการเสียชีวิตของผู้ตาย ที่ถูกฆ่าหันศพนั้น เกิดมาจากผู้ใดนะครับ ก็ในสังคมมองว่าน่าน่าจะเป็นลูกหรือเปล่าอันนี้
เรายังไม่มีประจักษ์พยานยืนยัน ตำรวจเรา สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็รู้เพียงแค่ว่าบ้านนั้นเนี่ย
อยู่แม่กับลูกอยู่กันสองคนเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ที่ที่รู้ก็คือมีพยานอีกสองคนนะครับเข้าเข้ามาเจอเหตุการณ์
แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับตำรวจมาพบก็คือพบว่า
ลูกชายนะครับถูกอาวุธปืนยิงนะครับ
ซึ่งทางพยานสองคนบอกว่าลูกชายนั้นใช้อาวุธปืนยิงตัวเองนะครับ
เบื้องต้นมีเท่านี้เอง สมมติฐานที่มีหลายฝ่าย
เบื้องต้นเราสอบเขาเขาเขาไม่ได้เห็นครับ เนื่องจากว่าเพิ่งถึงที่เกิดเหตุนะครับ
เดี๋ยวจะสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ได้ยินเสียงอะไรทะเลาะวิ
ก็ตามตามที่ให้การเบื้องต้นก็คือมีเสียง ผู้ผู้ที่ยิงตัวตายนะครับ
ร้องโวยวายแล้วก็อยู่ข้างในแต่ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทอะไรนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนเดี๋ยวจะสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ

ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแต่ที่พยานเขาให้การ
พยานที่เขาอยู่ข้างในบ้านให้การไม่ต้องเข้ามาพยายามจะกันไม่ต้องให้เข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่คือคำให้การครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ทั้งหมดเอามาผนวก
กันครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าอ่าคนที่ยิงยิง อ่าลูกชายอะค่ะ มีคนตั้งข้อสัง
เกตว่าเป็นคนที่ถนัดมือซ้าย แต่ว่าลักษณะจากบาดแผลที่ยิงเนี่ยเหมือนจะยิงมือขวา เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยววิทยาศาสตร์จะตอบครับ

ก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอะไร
อย่างที่ท่านผู้การพูดครับเราไม่มีใครเห็นเหตุการณ์

ก็ตัดสินใจให้นำส่งโรงพยาบาลเพราะหวังว่าจะได้ความจริงด้วย
แต่ปรากฏว่าก็แพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกัน ถ้าเขายังมีชีวิตเรายังสอบปากคำยังได้ ได้
ข้อมูลมากกว่านี้นะครับ ก็พยายามแล้วนำส่งไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ พยานได้บอกไหมคะว่าตอนที่เข้าไปแล้วเข้าไปเปิดตู้เย็นเลยเนี่ยเข้าไปพุ่ง เปิดตู้เย็นขอเท่านี้ก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ